อีกหนึ่งเรื่องนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
สั่งขยายผลจับเครือข่ายลักลอบค้าอาวุธสงครามทางออนไลน์
พร้อมให้ยึดทรัพย์แล้วก็มีการยึดของกลางจำนวนมากด้วยแหละค่ะ
นายชัดชัยกาวมณี นายธนวัฒน์วงศิระเจริญ
นายรัฐกฤษศิรวิทย์ชัยกร นายสุวินัยงามสุข
และนายสุพลฟั่นกิติ ห้าผู้ต้องหาที่ถูกทหารจับกุมพร้อมกับของกลาง
กระสุนปืนอากาศปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด
ปืนลูกซองซองบรรจุกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตร

ก่อนนำตัวส่งกองบังคับการปราบรามสอบสวนดำเนินคดีค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้นะคะเป็นการขยายผล
หลังจากจับกลุ่มเยาวชนสองคนที่จังหวัดบุรีรำ

ขณะที่เตรียมส่งให้ลูกค้าในพื้นที่
จังหวัดลำปางนะคะแล้วก็เชียงราย

เครือข่ายนี้มีการจัดหาอาวุธปืน
และอาวุธสงครามมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
มาขายให้กับลูกค้าทางสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
สอบสวนหนึ่งในผู้ต้องหานะคะนายสุวินัย
ก็สารภาพว่านายพงดันัยตะเวที
ผู้ต้องหาอีกคนที่อยู่ระหว่างการหลบหนี

โดยตัวเองทำหน้าที่รับสินค้ามาผ่านทางปรายศนีย์เท่านั้น
แล้วก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่าของภายในพัสดุคืออะไร
ทำมาแล้ว สาม ครั้ง แล้วก็ได้รับค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล

ก็ระบุว่าตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวน
เส้นทางการสั่งซื้อการจัดหาอาวุธว่ามาจากที่ไหน
แล้วก็นำไปใช้ในวัตถุประสงค์อะไรบ้าง
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยไม่พบว่ามีข้าราชการเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ

ผู้ต้องหาจะใช้กระดาษฟอยห่ออาวุธไว้ก่อน
บรรจุใส่กล่องจึงทำให้ยากต่อการตรวจสอบค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีการประสานพร้อมกับกำชับ
บริษัทปรายศนีย์ไทยและบริษัทขนส่งเอกชน

พร้อมทั้งให้ตำรวจกองปราบขยายผลการจับกลุ่มเครือข่ายผู้ต้องหาที่เหลือ
รวมถึงอาวุธที่ขายออกไปว่ามีการนำไปก่อคดีอื่นอีกหรือเปล่า
แล้วก็ให้ดำเนินคดีฐานฟอกเงินกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มทั้ง ห้า คนด้วยค่ะ